ท้าอาถรรพ์นะคะปั่นจักรยานเข้าไปอุ้มพระพรมพระพรม
เป็นรูปปั้นพระพรมอยู่ในศาลหน้าโรงแรม
และปั่นจักรยานไปขโมยแบบนี้

บันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะอยู่ในจังหวัดชนบุรี
คนร้ายเนี่ยสวมเสื้อสีดำ

เข้ามาในโรงแรมประมาณตีสามของวันพุธที่ผ่านมา
ในมือถือถุงปุ๋ยสีขาวมาด้วย
ก่อนจะเอาจักรยานไปพิงไว้กับต้นไม้
แล้วก็เดินไปที่ศาลอุ้มพระพรมสี่หน้า
ออกจากศาลของโรงแรมใส่ถุงปุ๋ย
แล้วก็ปั่นจักรยานหลบหนีไปเลยเนี่ย
ถุงปุ๋ยเนี่ยแบกขึ้นบ่าหายไปเลยอุ้มพระพรมนะคะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุค่ะ
ไปเจอกับคุณอำนาจชุนหักเกษมอายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของโรงแรม
เขาเล่าว่าคนร้ายอาศัยช่วงดึกตีสามกลางดึกแล้วนะ
ช่วงนี้ยามไม่อยู่ค่ะพี่รปภไม่อยู่
เพราะพี่รปภต้องไปนั่งเฝ้าออฟฟิศแทน

ก็เลยทราบเรื่องการทำงานของรอปภเป็นอย่างดี
และเป็นช่วงสบโอกาสไปขโมยพระพรม
เขาบอกว่าแม้ว่าพระพรมจะราคาไม่สูงนัก
ก็คือประมาณไม่เกินสองหมื่นบาทแต่มีคุณค่าทางจิตใจ
เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่กับโรงแรม

อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้เร็ว
และตอนนี้เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
กับสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีค่ะ